ความคืบหน้าหลังจากที่มีครูพี่เลี้ยงไปลืมเด็กนักเรียนเอาไว้ในรถจนเสียชีวิต
ที่ขอนแก่นก็ทำให้ต้องมีการปิดศูนย์นี้ประมาณ๑สัปดา
เพื่อร่วมกันจัดงานศพให้กับน้องที่เสียชีวิต
ส่วนครูพี่เลี้ยงเองก็ยังคงช็อกยังคงให้การกับตำรวจไม่ได้ครับ
พันธุ์ตำรวจโทสมบัติวงวิชาณรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรภูผาม่าน
ก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้านะครับที่คดีนางสาวพิจิตราสุดคณาอายุ สามสิบสอง ปี
ที่เป็นครูพี่เลี้ยงประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยม่วง
ก็ไปลืมน้องแยมเอาไว้นะฮะซึ่งเป็นนักเรียนหญิงวัยห้าขวบเองในรถกระบะส่วนตัว
เพราะว่าลืมไว้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะฮะพนักงานสอบสวนก็ยังคงเดินหน้าสอบสวนอยู่นะครับ
สอบสวนพยานในจุดเกิดเหตุก็คือนักเรียนที่อยู่ในรถทั้งหมด
โดยประสานทีมสหวิชาชีพไปร่วมสอบสวนด้วย
ซึ่งความผิดแน่ชัดอยู่แล้วว่าเป็นการกระทำโดยประมาท
เพราะผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นครูพี่เลี้ยง
แล้วลืมเด็กลืมน้องแยมเอาไว้ในรถ
เพราะว่าคิดว่าน้องจะเปิดประตูลงมาเองได้
แต่น้องก็หลับนะฮะก็ไม่ได้เปิดลงมา
เพราะว่าคุณครูเนี่ยพอหลังจากจอดรถแล้วก็มีลงไปเปิดท้ายกระบะ

แล้วก็เลยไม่ได้สนใจล็อกประตูรถแล้วก็จอดรถตากแดดด้วยไง

เพื่อเตรียมสรุปสำนวนอายการเพื่อฟ้องศาล
คาดว่าใน สามสิบ วันจะแล้วเสร็จทั้งหมดครับ
ซึ่งขณะนี้นางสาวพิจิตราก็ยังคงอยู่ในอาการช็อกแล้วครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ไม่สามารถจะให้การใดกับตำรวจได้เลย
แล้วก็เข้ารักษาสภาพจิตในโรงพยาบาลจิตเวชราชนครินในชุมแพรของขอนแก่นนะครับ
ส่วนทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยม่วงก็สั่งปิดศูนย์เด็ก เล็กหนึ่งสัปดาห์ชัดเจนเลยในความเห็
เพื่อดูแลในการจัดงานศพให้กับน้องแยม
แล้วก็เตรียมความพร้อมดูแลรับส่งนักเรียนด้วยความปลอดภัย
ให้มันรัดกลุ่มมากขึ้นให้มันรอบครอบ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นอีก
ขณะที่ช่วงบ่ายของวันนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพน้องแยม
ในวัดประจำหมู่บ้านนั่นเองนะครับ